เนี่ยนอนเลยนี่

ล่องเดี๋ยวล่องดึงห้างนะ

ลูก มันแต่โน้
เราขี้คร้าน อย่าห้างเอาเล็กนี่นะ
Hả? Mai.

นะ จับดี จับ

เลย เออตรงนี้ตรงนี้ เห็นไหมตรงกลางตรงกลาง เออ โอเค
เออ มีคนสวยมาอยู่ด้วย
เออ
เราไปส่องตรงนู้นเลย
พอมันคลายลงมันรัดเลย กอดเลยกอดวัวกอดวัวลง กอดวัว
ต้อง มาจับหาง จับหาง นี่อัดอยู่ อัดวีโออยู่